เอามาพาคุณผู้ชมไปดูที่อุบลราชธานีกันหน่อย

ค่ะแก๊งดวนปืนนะคะเป็นวัยรุ่นสองแก๊ง
อุบลราชธานีตำรวจเข้าไปตรวจสอบ
แล้วเจอปลอกกระสุนสิบสองปลอก

ตำรวจสพเมืองอุบลราชธานีและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานค่ะ
ไปที่ลานจอดรถของเอกชน

กลางดึกที่ผ่านมาวัยรุ่นสองกลุ่ม

รถยนต์ที่จอดอยู่จุดนั้นถูกกระสุน
ได้รับความเสียหายไปห้าคันค่ะ
แต่ย้ำว่ารถคันที่เขาเสียหาย

มีร่องรอยถูกกระสุนยิงเข้าที่กระจก
และด้านข้างรถได้รับความเสียหายไปนะคะ
ส่วนที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนปืน

ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตค่ะ
คนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาเปิดเผยแบบนี้นะคะบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประมาณตีสามตอนนั้น
นั่งกินเนื้อย่างอยู่กับเพื่อนใกล้จุดเกิดเหตุตีสามนะยังกินเนื้อย่างอยู่นะ
เห็นวัยรุ่นสองกลุ่มไล่ตีกันทางทิศเหนือของลานจอดรถ
หลังจากนั้นตำรวจเข้ามาระงับเหตุแล้วก็มีการแยกย้ายกันออกไป
แต่ผ่านมาอีกครึ่งชั่วโมงได้ยินอีกได้ยินเสียงคล้ายปืนดังขึ้นอีกหนึ่งนัด
เขาไม่ได้สนใจอะไรนะคะกระทั่งหลังจากนั้นอีกแป๊บเดียว
มาหลายนัดเลยค่ะทีนี้โป้งโป้งโป้งโป้งโป้งโป้ง
จึงวิ่งไปหลบอยู่ที่หลังร้านเมื่อเหตุการณ์สงบก็เห็นว่ารถยนต์
ซึ่งจอดอยู่ในบริเวณนั้นถูกยิงก็คือเสียหายไปห้าคัน
ซึ่งมีรถของผู้ที่เห็นเหตุการณ์กับเพื่อนรวมอยู่ในความเสียหายนั้นด้วยนะคะ
ชุดสืบสวนสพเมืองอุบลค่ะตรวจสอบกล้องวงจรปิด
จุดเกิดเหตุพบว่าขณะเกิดเหตุมีวัยรุ่นอยู่สองกลุ่ม
ยืนอยู่ตรงกลางลานจอดรถเลยนะนะแล้วก็จะมีเสียงปืนดังขึ้น
แล้วก็เกิดความชุนละมุนตามมาหลังจากนั้นทั้งหมดแยกย้ายหลบหนีไป
ตามภาพเลยนะก็แบ่งเป็นสองกลุ่มนะยิงเสร็จแล้วก็หลบหนีไป
สพเมืองอุบลค่ะส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่ติดตามตัวกลุ่มวัยรุ่น
ที่ก่อเหตุมาสอบสวนและดำเนินคดีตามกฎหมาย
แล้วก็จะให้ตำรวจเข้าไปดูแลความเรียบร้อย
และตรวจค้นรถของนักท่องเที่ยวที่ใช้บริการจุดนี้หลังจากนี้ไป
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุลักษณะนี้ขึ้นอีก
ว่าเคราะห์ดีมากนะคะที่ยิงสาดกระสุนใส่กันแบบนี้
แต่ไม่มีใครถูกลุกหลงค่ะ